ว่าถ้าจะโหวตให้คุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกมนตรีของพรรคเพื่อไทยเป็นนายกเนี่ย

เพราะว่าคุณเศรษฐาเคยพูดตอนหาเสียงเลือกตั้ง
เรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
คุณเศรษฐานะฮะนี่ครับ
วันนี้ได้ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์

หลังจากที่ถูกกระแสเกี่ยวกับเรื่องการ
ไปพูดเกี่ยวกับการแก้ไขมาตรา
ช่วงหาเสียงเลือกตั้งนะครับ

ทางพักเพื่อไทยหรือคุณเศรษฐาเองยืนยันว่า

ไม่เคยคิดที่จะยกเลิกอยู่แล้วนะครับ
การแก้ไขก็ จะต้องไปนู่นนะฮะต้องไปคุยกันในสภานะครับ

ยืนยันว่ายังไงก็ไม่ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองแน่นอน

ต้องไม่เอากฎหมายนี้มาเป็นเกมการเมือง
และต้องนำเรื่องนี้ไปถกกันในสภา
ภายใต้กรอบกฎหมายอย่างสุภาพและไม่ก้าวร้าว
และถ้าย้อนไปฟังการสัมภาษณ์ครั้งล่าสุด

เมื่อยี่สิบกรกฎาคมคุณเศรษฐาบอกว่า
ถ้าเกิดมีพักที่จะเสนอนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไป
เรื่องที่เกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสองต้องไม่อยู่ในการแก้ไขหรือยกเลิก
ไม่อย่างนั้นคงไม่ได้รับการสนับสนุน
และหากภักดิ์เพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ก็ต้องเร่งแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน

ไม่งั้นจะไม่ได้รับการสนับสนุน
จากทั้งสวและอีกหลายพรรคการเมือง ผมว่าชัดเจนครับถ้าเกิดผมว่าชัดเจนถ้าเกิดมี พรรคที่จะเสนอนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไปเนี่ย เรื่องหนึ่งสองเนี่ยต้องไม่อยู่ใน ในในในในการแก้ไขหรือการยกเลิกนะครับอันนี้ชัดเจน นะครับไม่งั้น ไม่งั้นไม่งั้นจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากทั้งสวแล้วก็อีกหลายๆพรรคก็ตามที ผมคง
พูดแทนก้าวไกลไม่ได้นะครับแต่ว่าของพรรคเพื่อไทยนี่เราคงต้องมีการพูดคุยกัน

ที่ต้อง ที่น่าจะต้องหยุดลงไป
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะผมไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยกับกับการเจรจา
แต่ถ้าเกิดถามผมความเห็นส่วนตัวเนี่ยถ้าเกิดมีหนึ่งหนึ่งสองอยู่ก็คงไม่
๑๑๒อยู่ก็คงไม่นักลาสนุนจากหลายภาคนะครับที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
หรือว่าในเวทีต่างก็แล้วแต่นะครับ รายละเอียดเนื้อหาต่างเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
อันนี้เป็นหนึ่งในช่วงที่ หาเสียงเลือกตั้งแปดพฤษภาคมนะครับ

เป็นภาพที่คุณมดดำเนี่ยได้ สัมภาษณ์นะฮะ
คุณอุ้งอิงแพทองทานกับคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ
เพื่อตอบทุกคำถามที่ประชาชนคาใจนะครับ
คุณมดดำก็เป็น ผู้ที่สัมภาษณ์นะครับ
ผู้ที่สักถามถามคำถามแทนประชาชนที่จะส่งมาตามช่องทางต่าง
คุณมดดำก็ถามถึงปรากฏการณ์ของคนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเกินเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนั้นเลือกตั้งล่วงหน้าไปแล้วนะครับ คุณเศรษฐาบอกว่าถือเป็น
ปรากฏการณ์ที่ดีสะท้อนว่าการเมืองแปดปีที่ผ่านมาเนี่ย
มันแย่มากๆจนคนออกมาใช้สิทธิ์ถล่มทลาย ส่วนคุณแพ
กับปัญหาของ ปัญหาที่เกิดขึ้นในวันเลือกตั้งล่วงหน้าอันนั้นก็
เป็นเรื่องทั่วไปนะครับทีนี้เรื่องจุดยืนในเรื่องการแก้ไข
มาตราหนึ่งหนึ่งสองของพรรคเพื่อไทยนะครับ คุณเศรษฐาให้สัมภาษณ์วัน
นั้นนะครับบอกว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลก็ต้องดูในเรื่องที่
เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการประกันตัว เพื่อให้ต่อสู้ได้
อย่างเป็นธรรมแต่คู่ขนานไปกับคนรุ่นใหม่
เดี๋ยวลองฟังเสียงดูกันแล้วกันนะฮะ ถ้าเราเป็นรัฐบาลแล้วเรื่องแรกที่เราต้องดูก็เรื่องดูเรื่องการให้การประกันตัวนะครับเพื่อที่ทางน้องๆจะได้ จะได้จะได้
ออกมาต่อสู้ได้อย่างได้อย่างเป็นธรรมนะครับ
นี้แล้วก็แล้วก็อาจจะไม่เสียการเรียนด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าคู่ขนานกันไปเนี่ยผมเรียนงี้ว่า คนรุ่นใหม่อาจจะมีความกังวลเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเยอะ ผมเข้าใจว่า

แล้วก็จะเน้นไปที่เรื่องของการ ประกันตัว
สำหรับผู้ที่ต้องการได้รับการมาต่อสู้

เนี่ยนะครับ บอกในวันนั้นนะครับบอกว่าแน่นอนพรรคเพื่อไทยไม่เลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
ซึ่งถ้ามีอะไรเนี่ยเรื่อง นี้ต้องไปคุยกันในสภาเ พราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ก่อนดีกว่าอันนี้ คือคำถามส่วนตัวก่อนคอมเมนต์คุณ
ถ้าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล ก็จะไปขอความเมตตาต่อศาลว่ามีน้องๆกับผู้เห็นต่างทางการเมือง
หลายคนที่ยังติดอยู่ในนั้นขอให้มีการปล่อยตัวนะครับ
แล้วก็ต้องมีการแก้ไขระเบียบต้องกำหนดว่าใครเป็นคนฟ้อง อัตราโทษ ต่าง
หรือว่าไม่สนับสนุนให้เอามาใช้เป็นเกมการเมืองนะครับ อันนี้ยืนยันนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยต้องมาคุย พรรคเพื่อไทยเนี่ยแน่นอนนะคะ เราไม่ยกเลิก นะคะ เราไม่
ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองนะคะ อันนี้ยืนยันนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยต้องมาคุยกันที่บอกหลายทีคือเราต้องคุยกันในสภา เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน
และก็เราต้องมีการเอ่อเราก็จะขอทันทีถ้าเราเป็นรัฐบาลเราจะขอความเมตตานะคะ
จากจากศาลที่เอ่อมีเอ่อมีน้องๆที่เข้าไปติดคุกอยู่หรืออะไรแบบนี้ค่ะให้
ให้พิจารณาว่าว่าจะยังไงต่อ เราต้องกำหนดตัวบท เอ่อบทกฎหมายใครฟ้อง
เพราะว่าตอนนี้มันถูกดึงมาเป็นเกมการเมือง
อันนี้คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้สนับสนุนเรื่องนี้
สุดวันนี้นะครับคุณเศรษฐานะฮะก็ โพสต์ทวิตเตอร์ส่วนตัวนะครับ เป็นการ แชร์คลิปนะฮะ นี่ครับบอกขอบคุณครับนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็น คลิปของคุณลินทิพรวรินทร์วัชรโรจน์สสบัญชีรายชื่อรอง รักษาการโฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับที่โพสต์คลิปที่คุณเศรษฐาเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องหนึ่งหนึ่งสองนะฮะ
ก็เหมือนกับที่ท่านฟังไปในตอนแรกนั่นแหละนะครับ
อีกโพสต์หนึ่งเป็นการแชร์ข่าวของฮ่องกงแล้วก็สิงคโปร์
พร้อมกับระบุว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่ประเทศไทยจะต้องอาจจะเป็นตัวเลือกตัวที่สาม
ผมมั่นใจในศักยภาพของคนไทยและองค์ประกอบทั้งหมดที่ประเทศไทย
ควรที่จะได้รับเลือกให้เป็นคู่แข่งของสิงคโปร์และฮ่องกงนะครับ
ช่วงนี้รู้สึกจะเป็นเงื่อนไขของใครหลายคนเยอะนะคะ
เรื่องว่าตกลงต้องไม่แก้มหนึ่งหนึ่งสองไม่ยกเลิก
เอาง่ายไม่ต้องพูดถึงเลยใครแตะนี่
สวบางคนไม่โหวตสสบางพักไม่โหวตนะคะ
คุณอำมารัฐก็เลยเอางั้นดูอันนี้หน่อยดีกว่า
ใครกันบ้างที่เคยพูดถึงเอาไว้ว่าอยากจะแก้มาตราหนึ่ง
นี่คือคลิปไทยรัฐดีเบตวันที่ สิบแปด เมษายนนะคะ
นี่คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
นี่เป็นคลิปที่ถูกโพสต์ในทวิตเตอร์ของคุณอมรัชโชคปมิตกุล
กรรมการบริหารพักเก้าไกลเขียนสั้นว่า
จุดยืนของพรรคเสรีรวมไทยคือแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ท่านเส
คืออะไรคะ ก็คือต้องแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ นะ
แก้ไข นะ คุณจะ อ่า แก้ไขตัวบทด้วยถูกไหม
ตัวบทฮะ คือก็อธิบายไว้ตลอดเวลาแล้วว่า อ่า
มาตราร้อยสองมาเอาเรื่องดูหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายไปรวมกัน

เลยจำต้องจำคุกสูง สามถึงสิบห้า ปี

ตั้งแต่มาตราก่อนหน้านั้นปง
วงอะไรต่างๆนะมาถึงเนี่ยนะ
แล้วทำไมอาฆาตมาร้ายมันมาอยู่ในมาตรานี้ล่ะ
มันไม่แยกไปก่อนนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นในแนวความคิด
ของพรรคเสรีรวมไทย จริง ๆ แล้วเนี่ยคลิปที่คุณอมรัตน์โพสต์เอาไว้เนี่ย มันจะเป็นคลิปช่วงสั้น ๆ ที่พูดถึงจุดยืนชัดเจนว่ามหนึ่งหนึ่งสองพี่จอมขวัญถามว่าแก้ใช่ไหม ป้าเสรีบอกต้องแก้ แต่หลังจากนั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยในเราไทยรัฐดีเบตเรามีตัวเต็มอยู่แล้ว เราก็เลยเอามาเปิดให้คุณผู้ชมได้ อ่า อืม อืม
ฟังว่าเขามีการอธิบายเอาไว้ว่า
เจตนารมณ์ของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
คือต้องการแก้ไขจริงและเป็นการแก้ไขตัวบท

อาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ไปรวมกัน

สารตัดสินก็เลยตัดสินในบทลงโทษสูงสุด
ควรแยกเรื่องอาฆาตมาตร้ายออกมา

และจะทำให้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เหลือเพียงดูหมิน
หมิ่นประมาทก็จะเหลือโทษแค่ สาม ปีนะคะ ของพรรคเสรีรวมไทยก็ควรแยกอาฆาตมาลายออกมาไปเป็นสิบห้าปีเหมือนเดิมนั่นแหละไม่ได้ลดเลยงั้นมาตราหนึ่งร้อยสิบสองก็
จะเหลือแต่ดูหมิ่นหมิ่นประมาทก็จะเหลือแค่สามปีไม่เกินสามปีใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ได้จริงๆได้ทั้งพระมหากษัตริย์ได้ทั้งประชาชนด้วย ค่ะ
ใช่ไหมก็มีกฎหมายรองรับอย่างเราเนี่ยใครดูหมิ่นประมาทเรายังมีกฎหมายใช่ไหมฮะ
ยังมีกฎหมายรองรับ แล้วพระมหากษัตริย์ไม่ให้มีเหรอ เข้าใจค่ะ
มันก็ต้องมีจะไปยกเลิกมันก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะมันต้องมีถูกไหม
เพราะฉะนั้นประชาชนก็ได้ประโยชน์ตรงที่แทนจะถูกจำคุกสิบปีสิบห้าปี
เรื่องดูหมิ่นหมิ่นประมาทก็เหลือแค่ไม่เกินสามปี งั้นก็ต้องแก้ตรงนี้นะฮะ อืม ค่ะ ค่ะจุดยืนของเสรีรวมไทยคืออะไรคะ ก็ต้องไปดูรายละเอียดของแต่ละคนที่พูดถึงเอาไว้อะเนาะ คือจริงๆ ช่วงนี้หลายคนย้อนกลับไปดูเวทีดีเบตเกือบจะทุกเวทีเพราะตอนนั้นน่ะ เกือบทุกสื่อใช้คำนี้ดีกว่าทั้งสื่อออนไลน์ทั้งสื่อทีวีจัดเวทีดีเบตกันหมดทุกคนเลยไปย้อนกลับ ครับ
ไปดูว่าเอ๊ะใครพูดอะไรยังไงแบบไหนบ้างเพราะมีบางคนทำเช็คลิสต์กันเอาไว้เลย
ทุกผู้ชมครับดูเหมือนว่าการโหวตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ตอนนี้เพื่อไทยขึ้นมาเป็นแกนนำ
ในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็จะเป็นแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยเนี่ย ค่ะ
อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆซะแล้ว โดยเฉพาะถ้าเป็นชื่อของคุณเศรษฐาทวีสิน ไม่ใช่ ไม่ง่ายอีกแล้วเหรอคะ ทำไมล่ะคะ
เรื่องที่ว่าเคยพูดถึงเรื่องหนึ่งหนึ่งสองนะสวจเด็ดอินสว่างหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภาที่เคยออกมาบอกว่ายังไงก็ไม่โหวตให้ก้าวไกลใช่ไหม

ไม่โหวตให้คุณพิธาแน่โดยเฉพาะเรื่องหนึ่งหนึ่งสองของก้าวไกลเขาเนี่ย
ล่าสุดนะฮะคุณจเด็ดอินสว่างบอกว่าการที่เพื่อไทยเตรียมจะเสนอชื่อแคนดิเดตนายก
ก็คือคุณเศรษฐาทวีสิน ให้รัฐสภาเนี่ยลงมติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
ชื่อของคุณเศรษฐายังมีข้อน่าสงสัยอยู่นะ
ไม่ใช่แค่เรื่องหนึ่งหนึ่งสองแต่คือเรื่อง
ที่เกี่ยวข้องกับความซื่อสัตว์ด้วย
ความซื่อสัตว์เหรอคะเอ๊ะเหมือนที่คุณชุวิตเคยพูดเหรอ?
ก็คุณจเดชอินสว่างบอกว่าคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตเนี่ย
เคยออกมาแฉเรื่องการหลีกเลี่ยงภาษี
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยสวจะรับรองให้คุณเศรษฐาเป็นนายกได้อย่างไร
ไม่ใช่ใครก็ได้นะที่ได้เสียงข้างมาก
แล้วสวต้องมาเลือกให้เป็นนายก
แต่สวต้องเลือกนายกที่มีความซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
ดังนั้นในการโหวต ประธานรัฐสภาต้องให้คุณเศรษฐาเข้ามาในที่ประชุม
แล้วมาแสดงวิสัยทัศน์เพื่อให้สมาชิกรัฐสภามีโอกาสสักถาม
สวจะได้ถามคุณเศรษฐาเกี่ยวกับแนวคิดการบริหารประเทศ
แล้วก็เรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง ถามเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตด้วย
นี่สวจเด็ดอินสว่างนะ
อีกคนนึงครับสวกิติศักดิ์รัตนวราหะ
นี่ฮะสวกิติศักดิ์ที่บอกก้าวไกลยังไงผมก็ไม่เอาใช่ไหม

วันนี้สวกิติศักดิ์บอกว่าถ้าเพื่อไทยได้เป็นนายกรัฐมนตรี
มันจะมีอะไรการันตีไหมอรัชพร

ว่าจะไม่ดึงก้าวไกลมาเป็นรัฐบาลตอนหลัง
ใช่นี่สวกิติศักดิ์พูดเอาไว้
ทำให้คิดได้ว่าเอ๊ะหรือคุณเศรษฐาจะเป็นแค่ตัวหลอก
พักเพื่อไทยเนี่ย จำเป็น จะต้องส่งไม้ต่อให้ภูมิใจไทยตั้งรัฐบาล

ภูมิใจไทยจะเชิญใครมาก็ได้
เชื่อว่าคุณเศรษฐาเนี่ยจะไม่ผ่านการโหวต
ว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไปไม่ได้ชื่อเศรษฐา

จะชื่ออนุทินหรือไม่ก็บิ๊กป้อมพลเอกประวิทธิ

อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย
คุณกิติศักดิ์ถึงขั้นบอกเลยนะบอกเอางี้ดีกว่า
เพื่อไทยเนี่ยโหวตนายกไม่ผ่านหรอกคุณเศรษฐาเนี่ย
แล้วส่งไม้ต่อให้ภูมิใจไทยเข้าไปดำเนินการเลยก็แล้วกัน
ทีนี้ จะตั้งรัฐบาลต่อไปเนี่ยในลักษณะแบบนี้เนี่ย
มันจะมีม็อบอะไรเกิดขึ้นไหมล่ะเกิดประชาชนเขาไม่ยอมเนี่ยนะฮะ
ลองฟังคุณกิติศักดิ์ที่บอกเอาไว้หน่อยนะครับ
ส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ยแน่ๆได้เป็นรัฐบาลอยู่แล้วนะฮะพรรคภูมิใจไทยก็ต้องเชิญแน่นอนอยู่แล้ว
ตรงนั้นแหละครับผมถึงบอกว่าถ้า เพื่อไทยส่งไม้ไปที่พรรคภูมิใจไทยจริงๆ
ผมจึงอาศัยเป็นหมอเดาบอกว่าช้อยของนายกรัฐมนตรีจะเหลือเพียงสองท่าน
ก็คือท่านอนุทินแล้วก็ลุงป้อมครับ
ม็อบนี้แน่นอนนะครับแต่ส่วนสวกิติศักดิ์เนี่ยบอกว่า
ให้มันเกิดความขัดแย้งเกิดม็อบที่ซอฟที่สุดนะฮะ
ก็คือถ้าหากว่าเพื่อไทยส่งไม้ให้ภูมิใจไทยจริงๆเนี่ย
แม้ม็อบจะเกิดเนี่ยก็เอาอยู่ครับ อ่าสว.
กิติศักดิ์บอกแม้ม็อบจะเกิดแต่เชื่อว่าเอาอยู่นะ
เพราะเพื่อไทยไม่ได้ข้ามคั่วเองแต่ว่าส่งไม้ต่อให้ภูมิใจไทยเข้าไปจัดรัฐบาลเนี่ย
ที่หลายฝ่ายบอกว่าเอ๊ะสวตั้งแง่เกินไปหรือเปล่า
แบบนั้นก็ไม่เอาแบบนี้ก็ไม่เอา
สวกิติศักดิ์บอกว่าจริงแล้วสวไม่ได้ก้าวไก่อะไรนะครับ
แต่วิพากษ์วิจารณ์ในฐานะประชาชนถ้าภาคการเมืองไปรวมให้ได้เสียงเกินครึ่งหนึ่งของ รัฐสภาเนี่ย
สวจะโล่งใจมากกว่านี้แต่เมื่อไม่ถึงสวก็ต้องทำหน้าที่ตามมาตราสองเจ็ด
ส่วนตัวเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยแล้วก็คุณเศรษฐาเชื่อว่าจะไม่แตะต้องเรื่องสถาบัน
แต่จะทำอย่างไรให้ก้าวไกลเนี่ยถูกสลัดไปเป็นฝ่ายค้านอย่างชัดเจน
และเพื่อให้ชัดเจนเพื่อไทยควรประกาศไปเลยว่า
ยืนยันว่าพักก้าวไกลไม่สมควรเป็นรัฐบาลอย่างเด็ดขาด
นี่สวกิติศักดิ์บอก อย่างเด็ดขาดนะคะ
อ้าวนี่นะฮะนี่ล่าสุดก็โพสต์เอาไว้
อย่ากังวลใจพวกฝูงไฮยีน่าคลุ้มคลั่งด่าทอ
สัจจะวาจาอาจารย์หม่อมคึกฤทธิ์จดจำไว้ใช้ตลอดมา
พวกมันเป็นแค่ แฮชแท็ก อ่านเองแล้วกันนะคะคุณผู้ชม
สุนัขขี่รถภูเขาทอง อันนี้หมายถึงใครอะคะ
ไม่รู้เหมือนกันสวสมชายแสวงการเขาโพสต์เอาไว้ล่าสุดวันนี้
แต่ไม่ได้หมายถึงประชาชนใช่ไหม คงคงไม่ใช่
เนาะอืมอะวันนี้